เมื่อมีการเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปืนและมีผู้บริสุทธิ์นั้นตกเป็นเหยื่อก็มีการทวงถามกันถึงเรื่องของการแก้ไขกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนครับ
แต่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมคนที่มาประชุมกัน
ได้ง่ายมากขึ้นสุดท้ายจะป้องปรามเรื่องนี้ได้หรือไม่
ติดตามจากรายงานครับ สิบสี่ ปีก่อเหตุยิงประชาชนกลางห้างสยามพารากอนนับว่าเป็น action แรกในเก้าอี้มทหนึ่งของอนุทินชาญวีรกูล โดยมาตรการระยะสั้นให้งดการออกใบอนุญาต
นำเข้าหรือขายสิ่งเทียมอาวุธปืน
ตรวจสอบการนำเข้าสิ่งเทียมอาวุธปืน
ห้ามผู้มีอายุไม่ถึงยี่สิบปีเข้าสนามยิงปืน
ส่วนระยะยาวผู้ที่จะขอมีอาวุธปืนต้องมีใบรับรองแพทย์เรื่องสุขภาพจิต
ผู้ที่จะซื้อสิ่งเทียมอาวุธปืนต้องยื่นคำขอต่อนายทะเบียน
ผู้ครอบครองอาวุธปืนทั่วประเทศต้องมายิงเพื่อเก็บข้อมูลหัวกระสุนทุกกระบอก
ใบอนุญาตมีและใช้อาวุธปืนหรือใบปสี่มีอายุเหมือนใบขับขี่รถยนต์
คนที่พกปืนกาไปกามาทุกวันนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะ
ประชาชนทั่วไปในประเทศนี้ไม่สามารถที่แบบแต่งตัวเสร็จแล้ว
ก็เอาปืนพกเหน็บเอวแล้วก็ไปไหนมาไหนได้ตามสะดวกโดยที่อ้างว่าเอาไว้ป้องกันตัว
นี่ก็คือห้ามพกพา ห้ามเอาไปไหนมาไหน แล้วก็ห้ามซื้อใหม่ มันก็ครอบครองอยู่แล้ว ใครมีก็เก็บไว้ที่บ้าน
กันถ้าเกิดคนที่บ้าน โดยเฉพาะเด็กๆลูกๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเอาไปใช้กันนี่แหละ เจ้าของปืนก็มีความผิดด้วย
หากมองในภาพรวมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ที่จะทำให้การเข้าถึงอาวุธปืนหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนได้ยากขึ้น
แต่หากมองอีกด้านก็อาจจะเป็นการจำกัดสิทธิ์ประชาชน
ให้มีอาวุธปืนไว้ป้องกันตัวหรือป้องกันทรัพย์สินได้ยากมากขึ้น
ประเด็นสำคัญที่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีก็คือ
ความรอบรู้ของหน่วยงานที่มาประชุมเพื่อออกมาตรการนี้
ทั้งสองชนิดนี้มีระบบปฏิบัติการต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะบีบีกันไม่สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธปืนได้ เพราะไม่มีเข็มแทงชนวนไม่มีขาคัดปลอกกระสุน การจะเอามาดัดแปลง
ต้องใช้เงินจำนวนมากซึ่งก็มากพอที่จะไปซื้อปืนเถื่อนได้สบาย
มาตรการคุมกำเนิดจึงเป็นจุดของการเปิดประตูบานใหม่
ทุกวันนี้หากประชาชนต้องการจะมีปืนสักกระบอกหนึ่ง
ก็ไม่ใช่เรื่องยากหากมีเงินมากพอก็ให้เงินทำงานแทนแค่จ่ายเงินเพิ่มเป็นค่าดำเนินการ
ก็จะได้ปืนมาครอบครองแล้ว ซึ่งก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าวิธีการนี้วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
แต่เมื่อออกมาตรการเข้มงวดแบบนี้นอกจากวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแล้ว
อานิสงส์จากตัวเงินก็จะมากขึ้นไปด้วยเพราะจะอ้างว่ารัฐเข้มงวดทำให้ขอยาก
ถ้าหากอยากได้ก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้น การแก้ปัญหาเช่นนี้ของรัฐบาลจะบอกว่าปลายเหตุก็คงไม่ได้
แต่เป็นการเกาไม่ถูกที่คันมากกว่าเพราะหากย้อนดูคดีต่างทั่วประเทศ
จะพบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเถื่อนและเป็นปืนดัดแปลงซะเสียส่วนใหญ่
หากต้องการเกาให้ถูกจุดที่คันก็ต้องไปปราบปรามพ่อค้าหรือช่างดัดแปลง
ที่ทำให้ของเล่นกลายเป็นอาวุธร้ายเพราะถ้าไม่มีพวกนักประดิษฐ์เหล่านี้
ของเล่นก็จะไม่มีทางกลายเป็นทูตมรณะได้เด็ดขาด
แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือผู้นำที่ขาดความรู้และความเข้าใจในเรื่องนี้
ไม่ใช้ความรู้แต่ใช้ความรู้สึกในการแก้ปัญหาประชาชนจะหมดศรัทธาเอาง่ายๆ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน